เสิร์ฟข่าวแซ่บข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ
สำหรับเรื่องราวของสาวสวยสุดแซ่บพลอยเชอร์มาน
โอ้โหห่างหายจากวงการบันเทิงของเรา
ไม่ได้ห่างหายจากวงการบันเทิงห่างหายจากหน้าจอข่าว

หน้าสื่อไปนานถึงสองปีเต็มกลับมาคราวนี้แซ่บกว่าเดิมค่ะคุณผู้ชม
ต้องแล้วพลอยคนเดิมที่เพิ่มเติมคือความแซ่บความเผ็ดพริกสิบเม็ดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนะคะเธอออกมาอัปเดตถึงผลงานของเธอ
รวมไปถึงลุคใหม่ที่หลายคนเห็นแล้วแบบ แซ่บมากไปดูกันเอาเองค่ะ
สู่วันที่ สาม ของการคัดแยกไปรษณียบัตร
ทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพัน
ซึ่งในวันนี้มีซุปตาตัวแม่อย่างพลอยเชอร์มาน
เดินทางมาเยี่ยมชมและให้กำลังใจน้องๆที่มาช่วยงานคัดแยก
ณสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซึ่งเธอเองได้ถือโอกาสอัปเดตผลงานการแสดงที่แฟนๆตั้งตารอมากว่า สอง ปี
ที่เตรียมจะลงจอแก้วอีกครั้งในเร็วนี้
ส่วนที่เห็นช่วงนี้ผิวพันธ์ของเธอดูเซ็กซี่กับผิวสีแทนแบบฉบับสาวอินเตอร์
เจ้าตัวยอมรับว่าใช้เวลาอาบแดดกว่า สอง เดือน
โดยผลลัพธ์ที่ออกมาก็ถูกใจเอามาก
จนติดใจจะยึดผิวสีนี้ไปอีกนานเลยทีเดียวค่ะ
พลอยก็รอเวลานี้มานานแล้วเหมือนกันที่จะให้งานออกมา
เพราะว่าละครเรื่องนี้ตัดต่อยากด้วย
ก็ติดใจเหมือนกันเพราะขาวมาหลายปีแล้วอะค่อนข้างที่จะเบื่อเบื่อตัวเอง
มันก็ไม่ได้เซ็กซี่มากมันถ่ายก็ประมาณนึงอะค่ะ

เหมือนแบบนางแบบเมืองนอกเขาก็ผิวแบบสี
แทน ก็บอกแม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยกรี๊ดกร๊าดกันรู้สึกไงบ้างที่เหมือน ตอนแรก

เพราะว่าตอนแรกก็คือตกกลัวเขารับไม่ได้

แต่เราก็แบบเออไม่เป็นไรเป็นไงเป็นกัน
เพราะว่าผิวสีแทนมันก็สวยดีอะค่ะ

เข้าใจป่ะ
สีแทนมันดูเซ็กซี่มันดูมีเสน่ห

บอกว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ผิวสีแทนกำลังมาแรงนะครับคุณผู้ชม
ว่าแล้วก็ขอลาพักร้อนไปตากแดดก่อนได้ป่